ตลอดตลาด
ค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดในเช้าวันศุกร์แบบนี้นะคะ
อัปเดตราคาสินค้าที่ตลาดสดกับเรากันหน่อยค่ะ
วันนี้จะพาไปดูราคาของปลากันก่อนนะจ๊ะ
ไปเลยราคาของปลานินนะคะอยู่ที่หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ปลาทูนึ่งแปดสิบบาทต่อเข่งค่ะ
ปลาสลิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
และปลาช่อนเลี้ยง๑๔๕บาทต่อกิโลกรัมจ้า
ตามมาด้วยราคาของผักกันบ้าง
ผักกัดขาวกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละยี่สิบบาท
ผักชีไทยลดลงมาแล้วนะคุณผู้ชม
อยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ
แล้วก็พริกจินดาแดงค่ะกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทจ้า
สัปดาห์นี้มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคุณผู้ชม
สำหรับใครที่คิดว่าราคาผักยังแพงอยู่
ก็ลดลงมาลงนิดนึงแล้วนะคะ